ส่วนวงการบันเทิงในบ้านเราวันนี้นะครับประเด็นร้อนก็อยู่กับเรื่องของความรักร้าวของดาราหนุ่มแล้วก็ดาราสาวก๊อฟพิชยะกับขวัญอุสามณีนะครับ
เมื่อวานนี้ฝ่ายของก๊อฟพิชยะได้แถลงชี้แจงไปเรื่องของการเลิกลากันแล้วก็พาดพิงไปถึงดาราสาวแล้วก็ครอบครัวหลายเรื่อง
วันนี้ขวัญอุสามณีก็เลยแถลงเปิดใจชี้แจงเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับ ติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
ถ้าเกิดขวัญกลับไป ใช้คำพูดคำของคนโบราณที่บอกว่าเชื่อผู้ใหญ่เถอะเขาอาบน้ำร้อนมาก่อนเขาดูคนออก
ขวัญก็คงไม่เจ็บจนเหมือนทุกวันนี้แล้วก็ คงไม่เหมือนกับการที่ขวัญหยิบ ลูกระเบิดนิวเคลียร์เข้าที่บ้านขวัญ
มันมันทำร้ายจิตใจเรามากแล้วเรารู้สึกว่าแบบ เฮ้ย ที่ผ่านมามันคืออะไรแล้วแบบ มัน มันย้ำ มันซ้ำรอยเดิมอะมันย้ำความรู้สึกแผลเดิมของเราเมื่อสิบปีที่แล้ว

คู่หวานขวัญก๊อฟแบบถาวรเปลี่ยน status กลายเป็นคนเคยรักฉบับสมบูรณ์ ชนิดที่อาจจะมองหน้ากันไม่ติด เมื่อการออกมาให้สัมภาษณ์ของทั้งคู่ดูเหมือนจะกลายเป็นการสาดโคลนไปซะแล้ว
ทั้งที่ถูกจับตามองว่าการ return รักกันครั้งที่สองหลังจากที่ล้างลากันไปนานถึงสิบปีจะทำให้คู่นี้ฝ่าด่านอรหันต์ของครอบครัวพากันไปจนถึงประตูวิวาห์ได้สำเร็จ
แต่แล้วทุกอย่างก็ผิดคาด แถมรักล่มครั้งนี้ยังมีการเปิดประเด็นเรื่องเงินเงินทองทอง สินสอดและทรัพย์สินทำเอาสะเทือนวงการเจ็บกันไปทุกฝ่าย และที่หนีไม่พ้นก็เห็นจะเป็นคุณแม่ของทั้งคู่ ที่ถูกพุ่งเป้าเป็นพิเศษจากเหตุการณ์รักล่มในครั้งนี้ด้วย

รับงานเต็มที่แล้วก็ทำสร้างธุรกิจสร้างเนื้อสร้างตัวปั่นให้ได้เต็มที่อะไร
ก็เลยก็เลยคือก๊อฟแค่คิดว่าถ้าเราสามารถทำได้ด้วยตัวเราเองซึ่งก็
ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะไปถึงจุดนั้นไหมอะไรอย่างนี้
แต่ว่าถ้าเราสามารถทำให้คนคนหนึ่งที่เรารักได้อย่างนี้
คำว่าสินสอดมันคือค่าดำนมของลูกผู้หญิงคนนึง
ขวัญไม่ได้เคยตีราคาขวัญว่ามูลค่าขนาดไหน
แล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่มีสินสอดให้
นอกจากว่าต้องรอให้เขาตายก่อน
ถึงจะเอามรดกมาเป็นสินสอดให้ได้
คำที่สองก็คือ ถ้า ไม่มีสินสอดหรืออะไรให้
ถ้าแม่เธอไม่ยอมให้แต่งเธอก็ท้องก่อนแต่ง
เรื่องแหวนเพชรเขาก็บอกว่า
ถ้าเกิดว่าแต่งไม่ได้ก็มั่นมั่นก็เอาแหวนปลอม

ไม่รู้จะฝากอะไรแต่ว่าฝากถึงคน
บางคนบางคนแล้วกันครับที่ รอบตัวเขา
ที่พยายามไปเช็คข้อมูลของผม
จาก สถานที่บางสถานที่ที่สามารถรู้ได้ว่า
ทรัพย์สินผมชื่ออะไรอยู่บนทรัพย์สินผมบ้าง

ไม่ได้อยากมีความสัมพันธ์ใดของกับพี่ก๊อฟมานานแล้วอะค่ะ
คืออันนี้บอกได้เลยว่าไม่มีใครอยากยุ่งเรื่องของเราเลยค่ะ
นอกจากนี้ยังมีการพูดถึงมหาเศรษฐีหนุ่มใหญ่ชาวอังกฤษเจมส์พาลัมโบ
ที่เข้ามาในชีวิตของนางเอกหน้าสวย
สืบเสาะแล้วโปรไฟล์ไม่ธรรมดา
เป็นทั้งนักธุรกิจ นักลงทุน นักการเมือง นักเขียน
เป็นเจ้าของไนท์คลับและอีกมากมาย
ด้วยมูลค่าทรัพย์สินมากถึง สามร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์หรือราว หมื่นห้าพัน ล้านบาท แต่ทั้งนี้ดาราสาวยืนยันเป็นเพียงผู้ใหญ่ที่เคารพ และการปิดฉากแบบช้ำๆรอบนี้ยังถือ
เป็นแผลสดที่ต่างฝ่ายต่างไม่ขอพูดถึงกันและกัน
รวมถึงอนาคตก็ยังให้คำตอบไม่ได้
ว่าจะเจอหน้าหรือร่วมงานกันได้อีกหรือไม่